คนมันจะดังเปรี้ยงค่ะคุณผู้ชมเรื่องเดียวก็ดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
สำหรับน้องออกแบบชุติมนต์นั่นเองนี่เป็นดาราหน้าใหม่แต่ว่าได้ไปเดินบนพรมแดงเมืองคานส์
ในฐานะนักแสดงคนไทยเพียงคนเดียวดิฉันพูดไม่ผิดค่ะคุณ
เข้าไปในเรื่องของภาพยนตร์ฉลาดเกมโกงนะคะต้องบอกว่าในสายตาต่างประเทศเนี่ยยังคงแรงไม่หยุดเลย
เธอเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเพราะอย่างที่บอกไปปีนี้นะคะ
เธอเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่ได้ไปเดินพรมแดง
ลุคก่อนเดินพรมแดงของออกแบบนั่นเอง
คุณผู้ชมได้เห็นก่อนเรียกน้ำย่อยกันด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นดาราไทยเพียงคนเดียว
ไม่ได้พูดผิดนะเพราะว่าคุณชมพู่แล้วก็มาริยา
เขาไปในฐานะพรีเซนเตอร์ไม่ใช่ไปในฐานะนักแสดงนะฮะ

สวัสดีค่ะแฟนๆชาวไทยรัฐทีวีนะคะ

เตรียมไปคานส์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

เพราะว่าออกแบบเนี่ยได้รับเชิญเป็น guest speaker ค่ะ

เกี่ยวกับว่าทำไมผู้หญิงเอเชียค่ะ
ถึงมีอิทธิพลต่อวงการภาพยนตร์ค่ะ
แล้วก็ได้ร่วมเดินพรมแดงวันที่ สิบ ด้วย

ก็อยากให้ร่วมเป็นกำลังใจให้ออกแบบกันเยอะๆนะคะ
เออนางก็เลิศนะ

แต่ว่าน้องมีความเก๋มีความลุคนางแบบ

แล้วก็ยังมีงานถ่ายบงถ่ายแบบ
บงเดินแบบเธอก็ทำได้ดีนะคะคุณผู้ชม
แล้วนี่ก็ถือว่าไปเฉิดฉายบนพรมแดง

เดินบนพรมเขียวไทยรัฐกันไปก่อนนะคะ